ก็ห่างหายจากกระแสข่าวไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
หลังจากที่ออกมาจากถ้ำหลวงได้เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแล้ว

ได้ไปสัมภาษณ์พิเศษเปิดใจทั้ง สิบสาม ชีวิตแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ
ก็ทั้งเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็พระโค้ชเอกด้วย

ถึงวิธีการที่ทำให้เด็กมีสติแล้วก็ไม่แตกตื่น
ขณะที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ถ้าตามเวลาของสหรัฐก็คือในคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์นะครับ
เราไปติดตามบางช่วงบางตอนจากรายงานกันก่อนครับ
Was very calm. And can you explain what you would do for meditation? นี่เป็นประเด็นการสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมครับ

ประเด็นที่เกิดขึ้นและเป็นประเด็นดราม่านั้น
พลโทวิรชนสุคลทัพปฏิภาครองโฆษกรัฐบาล
มาที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งทางคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์กรณีถ้ำหลวง
ได้พิจารณาเรื่องดังกล่าวแล้วพร้อมกับระบุว่า
ขณะนี้มีสื่อต่างชาติติดต่อขอเข้าสัมภาษณ์ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจะพิจารณาเป็นขั้นตอน
ในแง่ของวัตถุประสงค์ประเภทของสื่อที่นำออกไป
ลักษณะการรายงานข่าวตลอดจนประเด็นคำถามที่ต้องไม่ส่งผลกระทบ
ด้านจิตใจหรือภาพลักษณ์ของ สิบสาม หมูป่า อีกทั้งการให้สัมภาษณ์
ต้องมีการประชาสมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ไปในตัวด้วย โดยการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งทางการไทยจะลงพื้นที่
กำกับดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมด้วยนักจิตวิทยา
เพื่อช่วยกันคัดกรองถึงความเหมาะสมของคำถามที่สื่อต่างชาติ
ใช้สัมภาษณ์ สิบสาม ทีมหมูป่า
โดยบทสัมภาษณ์พิเศษแบบคัดเอาเฉพาะบางช่วงบางตอนในคลิปนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
ส่วนบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มที่เจาะลึกถึงชีวิตในถ้ำหลวง
และชีวิตหลังออกจากถ้ำของสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีของคืนวันศุกร์
และในรายการ ทเวนตี้ ทเวนตี้ ของคืนวันเสาร์
เวลาประมาณ๒๒นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐครับ